เป็นผู้สมัครหมายเลขหกเขตพญาไทราชเทวีจตุจักรนะคะ

หลังจากที่พรบความเท่าเทียมทางเพศพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดออกมาเนี่ยนะคะ

พลเมืองไทยเนี่ยจะพยายามสนับสนุน
หรือว่าเสริมสร้างสังคมสวัสดิการของคนหลากหลายทางเพศ
แล้วก็ผู้ด้อยโอกาส นะคะรวมถึงผู้สูงอายุ
ครับ อันนี้เป็นนโยบายที่เราพยายามจะจะผลักดันออกไป
แล้วจะต่อยอดมาจนถึงกฎหมาย
เกี่ยวกับเรื่องของพรบคู่ชีวิตที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในในตอนนี้
อันนี้เป็นนโยบายหลักนโยบายหนึ่งของพรรคนะคะที่ได้จัดทำออกมา
หลังจากที่พรบความเท่าเทียมทางเพศ สองห้าห้าแปด ปรากฏออกมานะคะ
แต่ว่าเมื่อมาถึงจุดหนึ่งความเท่าเทียมทางเพศ
เราบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับ ปัจจุบันมาตราที่
บอกไว้ว่าชายและหญิงมีความเท่าเทียมและมีสิทธิเท่าเทียมกัน
แต่ในความเป็นจริงแล้วในสังคมปัจจุบันนี้เนี่ย
จริงแล้วเราเปิดรับแต่เราได้ให้ใจกับกลุ่มความหลากหลายทางเพศหรือเปล่า

กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพอย่างที่พี่เขาพูดนะคะ
แต่ว่าเราจะทำอย่างไรให้คนกลุ่มนี้นะคะมีศักยภาพแล้วมาพัฒนาประเทศของเราให้มันก้าวหน้าต่อไป
ไม่ใช่มาหยุดอยู่ตรงนี้ว่ากลุ่มนี้จะถูกกดดันโดยวัฒนธรรมโดยสังคมที่ปิดทับพวกเราอยู่
ซึ่งเราคิดว่าเราจะต้องต้องกล้าที่จะเผชิญออกไป
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ดีมีศักยภาพแล้วก็มีพลังเพียงพอที่จะสร้างอัตลักษณ์ให้กับกลุ่ม
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเอาอัตลักษณ์ของกลุ่มนั้นนะมากดดันความเป็นสังคมไทย
เรายังเปิดรับ ทั่วไปแล้วก็มีความเป็นสังคมไทยที่ที่คงอยู่เหมือนกันนะคะ

ไปสี่คนน่าสนใจทุกคน